อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ

เมื่อวานในข่าวบันเทิงตอนเช้าของเราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปคร่าวแล้วนะครับ
แต่คราวนี้มาดูประเด็นนี้เพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นในขณะที่รถจักรยานยนต์สองคันชนกัน
จนทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเสียชีวิตคาที่นะครับ
ก็เป็นพาดหัวข่าวตัวประกอบหนังดังซิ่งบิ๊กไบท์ดับยกล้อสะพานพุธ
ขี่วนโชว์หลายรอบประสานจักรยานยนต์คาที่นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่รถบิ๊กไบท์ชนประสานงานกับรถจักรยานยนต์
บนสะพานพระพุทธยอดฟ้าถนนประชาธิปกกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาของเช้ามืดวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ

ตำรวจสนปากคลองศาลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบรถจักรยานยนต์ดังกล่าวชนกันกลางสะพานสภาพทั้งสองคันพังยับเยินนะครับ
จุดเกิดเหตุก็พบศพของนายทิติวัฒน์ธีรภาพหรือว่าชายอายุ สิบเก้า ปี
มีแผลชะกันที่ลำคอและกระดูกตามร่างกายหักหลายแห่ง
ทะเบียน หกกงเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครของผู้ตาย
ก็คือนายทิติวัฒน์หรือนายชายพลิกคว่ำอยู่ในสภาพพังเสียหายอย่างหนัก
โดยมีหมวกนิรภัยแบบเต็มใบตกอยู่หนึ่งใบ
นายชายอย่างที่บอกว่าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
คณะวิทยาการจัดการสถาบันมรพธนบุรี และยังมีอาชีพเป็นนักแสดงตัวประกอบ
แล้วก็รับซื้อขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ด้วย เป็นนักแสดงตัวประกอบเรื่อง หลวงพ่อ หลวงพี่แจ๊ส สี่จี นะครับ หลวง พี่แจ๊ส สี่ จี
ใกล้กันก็ไปพบศพอีกหนึ่งศพก็คือศพของนายธนวัฒน์สุขเจริญอายุสิบแปดปี
คนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณียี่ห้อยามาฮ่ารุ่นนูโวสีขาวทะเบียนลอลิงจอจาลอลิงเจ็ดห้าสามกรุงเทพมนคร
ซึ่งก็ถูกบิ๊กไบท์ชนประสานงานจนกระเด็นไปอยู่ใต้ล้อหน้ารถประจำทางสาย แปดสิบสอง สีครีมแดงนี้
หมายถึงรถจักรยานยนต์นะไปอยู่ใต้ล้อเลยไปอยู่ใต้รถเลย
ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับก็มีบาดแผลชะกันที่ขาทั้งสองข้าง

นะครับทราบชื่อคือนายธนวัฒน์สุขเจริญอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับ
พนักงานสอบสวนก็เร่งประสานเจ้าหน้าที่

มาช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรบนสะพานเมื่อคืนนี้
เนื่องจากรถคู่กรณีทั้งสามคันคือรถจักรยานยนต์สองคัน
รถประจำทางสาย แปดสิบสอง และศพผู้เสียชีวิต
ขวางช่องทางการเดินรถทั้งหมดนะครับ
โดยคนขับรถประจำทางสาย แปดสิบสอง นายบุญมีอินทรัพย์

เห็นรถจักรยานยนต์ขี่แข่งกันบนสะพาน
โดยคันที่ขี่ตามหลังรถเมย์ของตนเอง
แซงขึ้นมาและเป็นจังหวะที่จักรยานยนต์อีกคัน
วิ่งสวนทางมาพอดีจึงเกิดชนกันเข้าอย่างจังนะครับ
คันหนึ่งมาทางนู้น เขายกล้อแข่งกัน

สานงากันเองไง แต่รถเขาลอยมาหาเรา คันหนึ่งแซงตูดผมขึ้นไปอีกคันหนึ่งมา
ทางนู้น ตูมตรงกลางเลย อ๋อ

จำไม่ได้ว่าคันไหนเป็น แต่รู้ว่าสองคันเหิน คันไหนคันไหนอะ

มาหาผม อ๋อ คน
คล้ายๆผม ครับ อืม เขาชน
รถก็ล้มแผลอยู่หน้ารถ
คุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ก็สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ

เปิดเผยว่าช่องการจราจรบนสะพานพระพุทธยอดฟ้าบนสะพานพุทธเนี่ย

ก็จะแบ่งเป็น สอง ช่องการจราจร ให้รถวิ่งจากฝั่งพระนค
คือปากคลองตลาดข้ามฝั่งไปที่ฝั่งธนบุรี
ส่วนอีกหนึ่งช่องทางจราจรเนี่ย
เป็นช่องสำหรับรถที่วิ่งจากฝั่งทนมาฝั่งพระนครนะครับ

ก็มีชาวบ้านที่เขานั่งเล่นกันอยู่บนสะพานพระพุทธยอดฟ้า
หลายคนก็ให้การตรงกัน
ว่าปกติแล้วผู้ตายและกลุ่มเพื่อนชื่อกลุ่มว่าสปันเดอร์กรุ๊ป
ขออภัยสปันเดอร์กราวประมาณ สี่ถึงห้า คัน
จะมาจอดรวมตัวกันช่วงกลางดึกบริเวณที่ว่างเชิงสะพานตรงนี้
ก่อนลงปากคลองตลาดฝั่งพระนครอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคุณ

ก่อนเกิดเหตุเห็นนักแสดงหนุ่มคือนายชายทิติวัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
มาจอดรวมตัวกับเพื่อนเช่นเคยครับ
และจู่ผู้ตายก็ลุกไปขี่รถคู่ใจยก
ยกล้อโชว์แล้วก็วนไปวนมาบนสะพานสองรอบ
พอรอบที่สามเป็นจังหวะที่ผู้ตายบิดคันเร่ง
เร่งเครื่องจากฝั่งพระนครมุ่งหน้าไปทางฝั่งธนบุรี
ก็คือจากปากคลองมุ่งหน้าไปข้ามไปฝั่งทน
ปรากฏว่ามีรถประจำทางขวางอยู่เลนซ้าย
ผู้ตายต้องหักหลบไปทางขวา
คล่อมเส้นแบ่งช่องทางจราจรกลางสะพาน
และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถจักรยานยนต์ของนายธนวัฒน์
คู่กรณีขี่สวนมาจากฝั่งธนบุรีพอดี
ทำให้รถทั้งคู่ทั้งบิ๊กไบท์ของนักแสดงหนุ่ม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ธรรมดาธรรมดาของนายธนวัฒน์เนี่ย
ประสานงากันอย่างจังเสียงดังสนั่น
แล้วก็จบชีวิตทั้งคู่นะครับ
ฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
มาจับกลุ่มกันบิ๊กไบท์จับกลุ่ม

คอยถ่ายวีดีโอหรือถ่ายรูปกันอยู่

ชนกันเลยได้ยินเสียงชนเลย
ที่เราบอกเราเห็นอยู่สามสี่รอบนี่คือเห็นหน้า

ยกยกไงยกแบบว่าวิ่งยาวเลยหรือว่า

ก็จุดสตาร์ทก็น่าตรงสามแยกเลยครับ
แล้วก็มายกล้อราวเสาที่สองเสาที่สามของสะพาน
แล้วก็ไปลงอยู่ช่วงนู้นนะครับท้ายสะพาน
ยกไปเจอรถเมย์อยู่ฝั่งซ้ายสุดของของสะพานเนี่ยครับ

เราพอจะทราบไหมว่าขับมาเลนไหนก็ เลนเขาแหละ น่าจะใช่ครับไม่

คุณผู้ชมครับในเรื่องนี้
พันธุ์ตำรวจโทแดนชัยทูลอ่อง
รองภูมิกับการสอบสวนสนปากคลองศาล

จะยังไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับฝ่ายใด
ก็ต้องรอตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งตอนนี้มีการถูกนำมาเปิดเผยแล้วนะครับ

แล้วก็ต้องนำพยานแวดล้อมทั้งหมดไปสอบสวน
โดยเฉพาะคนขับรถประจำทางสาย แปดสิบ
เมื่อกี้ทีมข่าวของเราก็ได้สัมภาษณ์แล้วนะครับ

ประสานญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับ

ฝ่ายญาติของนายธนวัฒน์นะครับ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ธรรมดามา

ขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อของ
และอยู่ระหว่างการหางานทำ

แต่ว่าในขณะที่มีพยานหลักฐาน

ได้มีการขี่ยกล้อ
แล้วก็มีการโชว์ก่อนที่จะเกิด

ในเรื่องนี้ตำรวจบอกหากมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่าการกระทำ

เข้าข่ายความผิดกฎหมายจราจร

รอการพิสูจน์ให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ

นายทิติวัฒน์หรือว่าชายเนี่ยนะฮะ

มีผู้ติดตามอยู่เกือบ สองพัน คน

โดยเฉพาะกลุ่มผู้นิยมการขับขี่บิ๊กไบท์ด้วยกัน

ก็มักจะโพสต์ภาพแล้วก็คลิป

ใช่ก็ด้วยเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้โลกโซเชียลอะค่ะเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเขาก็ไปดูในโลกโซเชียลเนี่ยไปดูตรวจสอบ
ย้อนหลังในเพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆ แล้วก็จะเห็นคลิปที่ทางด้านนายทิติวัฒน์ผู้ตายเนี่ยนะคะมีการ

คือก่อนหน้านี้คนในโลกโซเชียลเขาก็

เรื่องของความท้าทายบนท้องถนนก็ชมนะ

คือเป็นห่วงชีวิตของคุณชายเขาเอง

เมื่อผู้เสียชีวิตเนี่ย

แสดงความอาลัยผ่านหน้าเพจเฟซบุ๊ก

นายพจน์อานนท์พี่พศอานนท์

ถ่ายทำหลวงพี่แจ๊สมาสองภาค

อันนี้พี่พศเขาออกมาโพสต์นะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีภาพ ที่ทางด้านนายชาย อืม
เขาเคยถ่ายรูปกับคุณแจ๊ส

โพสต์ของฝ่ายคู่กรณี

นายธนวัฒน์สุขเจริญ

ขี่รถไปส่งแฟนขากลับก็แวะซื้อของ

เพราะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ เมื่อวานเนี่ยพี่ชายก็มีช่วงเย็นไปที่สะพานพุทธไปเชิญดวงวิญญาณของน้องชายเนี่ยนะคะ ก็มีการไลฟ์สดแล้วก็ได้คุยกันกับ